ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้เราเปลี่ยนเวลาแล้วนะคะเป็นเวลาใหม่ห้าโมงตรงค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องอาจจะต้องมีการปรับจูนกันหน่อยนะคะ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะมาเจอกัน ห้าโมงตรงทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
วันนี้ประเด็นที่เราต้องตีแสกหน้ากันคงหนีไม่พ้นเรื่องของรองต่อพัน ตำรวจโทสันทนประยูร อืม
คุณมิ้นพูดเรื่องเวลาเนี่ยห้าโมงเย็นผมว่าเวลากำลังดีนะ
จันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็นก็ดูรายการเสร็จก็กินข้าวเย็นพอดี

ไว้ทีนี้วันนี้เราจะพูดคนที่เป็นตัวจุดกระแส

ผมคงไม่ต้องเรียกรองต่อนะคือชื่อเล่นเขาชื่อต่อพันตำรวจโท สันทนะประยูรรัตน์ อา
วันนั้นทำไมเมื่อวันอาทิตย์ถอดเสื้อ

เนี่ยมิ้นยังสงสัยคือจริงแล้วเนี่ยตำรวจสั่งให้ถอดไหมคะ ไม่ไม่
เป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่มีอาวุธนะ

จริงเนี่ยวิธีการแบบนี้มันเหมือนกับเราดูการแสดงหรือเปล่า
คือคุณสันทนะเนี่ยแกว่าแกโดนตำรวจกันแกล้ง

คือเริ่มเรื่องมาก่อนเลยท่านผู้ชมอาจจะมองเรื่องนี้เหมือนละคร
เริ่มเรื่องมาก่อนเลยคือครีมนะฮะ
มีตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยสามท่านด้วยกัน
ที่ทำงานตามหน้าที่ก็คือพลตำรวจเอกวีรชัย
พลตำรวจตรีสุรเชษพลตำรวจตรีนาราเดช

ท่านนาราเดชนี่ผมจำชื่อได้นะเพราะแกนำสกุลดีมาก

คือทั้งสามท่านเนี่ยก็ไปจับที่ตลาดใหม่ดอนเมือง

พันตำรวจโทสันทนาทำตัวเหมือนสายล่อฟ้าของตำรวจเลย

ทีนี้แกบอกว่าแกเอาชีวิตของ

ผมก็คงเข้าใจแกว่าบางครั้งถูกบีบคัน
เพราะว่าไปถึงคอนโดแกที่ประหลโยธิน

เราพูดอย่างนี้ ประชาชนที่ดูอยู่เนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์
ผมจะพูดเรื่องที่เป็นประโยชน์นะเพราะผมรู้นะ

การต่อสู้กับอำนาจรัฐเนี่ย คุณต้องว่าด้วยเรื่อง กฎหมายด้วย
คือลีลามีได้ลีลาเราไม่ว่ากัน
คือมีลีลาถอดเสื้อชูแขนนะร้องห่มร้องไห้

ลีลานั้นส่วนลีลาแต่สาระมันต้องมี

ท่านผู้ชมมาดูรายการเราเนี่ยรายการตีแสกหน้า

ถ้าคุณสนะเขาบอกว่าผมมอบตัว

เขาตั้งใจจะมอบตัวบอกวันเวลาพิกัด

ถ้าเกิดมีหมายจับผมก็จะไปมอบตัว

เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจับผมเนี่ย
ต้องระบุลงไปในรายงานการจับกลุ่มว่า

รายการหมายจับเนี่ยนะฮะ
หมายจับเนี่ยเมื่อไปมอบตัว

นายหมายจับจะต้องบันทึกว่าจับกลุ่มตัวเท่านั้น

แม้ว่าจะไปที่โรงพักเอง
หรือจะไปให้ตำรวจจับนะฮะ

บันทึกไว้จับกลุ่มตามหมายจับ

ดังนั้นตรงนี้ถามว่ามีผลอะไรไหมมีผลครับ มีผลด้วย มีผลตรง นี้ครับ การแสดงตัวไม่มีพฤติการหลบหนีก็ถ้าเกิดผมมาแสดงตัวมามอบตัวผม ก็ไม่มีพฤติการหลบหนีเมื่อ ในแง่ไหนคะ อ๋อ
ไม่มีพฤติกรรมหลบหนีหมายจับเนี่ยต้องประกันตัวนะครับคุณมิ้น ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับหมายจับ ใช่ต้องประกันตัว
เมื่อมีหมายจับแล้วต้องไปประกันตัว

ก็จะเห็นได้ว่าผมไม่มีพฤติกรรมหลบหนี

แต่บันทึกการจับกลุ่มนั้นต้องจับกลุ่มอยู่แล้วครับ

ดังนั้นตรงนี้มีผลต่อการประกันตัว

ให้ประกันค่ะสามแสน อืม สามแสน

อย่างที่บอกแล้วครับห้ามไปยุ่งเหยิง
กับพยานหลักฐานไม่ให้
เดินทางออกนอกราชนาจักรยกเว้น

ทีนี้ก็ปรากฏว่าในช่วงก่อนที่ประกันตัวก็
มีการคัดค้านซึ่งเป็นเรื่องปกติฮะ

มีผู้เสียหายเยอะนะครับ
ตำรวจก็สามารถที่จะเขียนได้

อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้
และก็ทำให้พนักงานสอบสวนยุ่งยาก

เป็นอุปสรรคต่อการต่อพยาน

ตำรวจเนี่ยสามารถเขียนได้
อันนี้ต้องแล้วแต่ดุลพินิษฐ์ของศาลท่าน

ท้ายสุดก็มีการให้ประกันตัว

เขาบอกเลยว่านี่มันคือออเดอร์เขาใช้คำนี้
ออเดอร์ใช่ไหม ออเดอร์เขาบอกมันคือออเดอร์

นี่คือโลเล็ก

อย่างเช่นแกบอกว่าฝ่ามือนึงไอ้ฝ่ามือนึง
คือเล็กสามฝ่ามือคือใหญ่

ก็ต้องอธิบายความให้เข้าใจหน่อยว่า
ในขณะนี้แกตกเป็นผู้ต้องหาในคดี

ตามคำที่ตำรวจมาเสนอ
ตำรวจก็บอกว่ามีความผิดอย่างนี้อย่างนี้

ออกหมายจับหมายจับออกโดยสาร

โทษออกหมายจับเนี่ย

คือออกหมายจับได้เลยไม่ต้องออกหมายเรียก ต่ำกว่าสามปีก็ออกหมายเรียก
ถ้ามากกว่าสามปีถือว่าเป็นโทษหนัก

อันนี้คือการออกหมายจับนะฮะ

อยู่มันเริ่มมาอยู่มาหาเรื่องเขา

ไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้องทุกข์

เพราะเป็นอาญาแผ่นดิน การเป็นอาญาแผ่นดินนั้น

แต่ไม่จำเป็นต้องมีผู้ร้องทุกข์
พนักงานสอบสวนสามารถที่จะ

เพราะมันเป็นอาญาแผ่นดินเป็นความผิด

อันนี้ต้องเข้าใจให้ดีว่า
โทษเนี่ยของคุณสันทนะเนี่ย
เป็นโทษเรื่องร่วมกันกันโชค

และแกบอกว่าตำรวจบอกว่า

และสเต็ปต่อไปคุณมิ้นรู้ไหม

ร่วมกันก็แสดงว่ามันมีการสมคบกัน
มากกว่าสองคน ถูกไหมครับร่วมกัน
คือถ้าเกิด คุณสันทนะเนี่ยโดนคนเดียวก็จะต้องเป็นกันโชค กันโชคทรัพย์ ทรัพย์
แต่เมื่อใส่คำว่าร่วมกันเข้าไปก็แสดงว่ามีมากกว่าสองคน
ถ้ามากกว่าสองคนก็เข้าอ้างยี่และซ่องโจร
ถ้ามากกว่าห้าคนและโทษเกินหนึ่งปี
โทษเกินหนึ่งปีไหมครับเมื่อกี้ห้าปี เกินหนึ่งปีนะก็เข้า เกินอยู่แล้ว
ข้อหาอีกเข้าข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรซึ่งมันเป็นสเต็ปต่อไป
ซึ่งผมเชื่อว่าสเต็ปต่อไปหลังจากนี้ รองสันทนะก็จะถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
หลังจากมีการสอบสวนแล้วก็สามารถแจ้งความเพิ่มเติมได้อีก
คือหมายความว่าแจ้งข้อหานี้ไปแล้ว สอบสอบไปไปพบอีกแจ้งอีกนะฮะ
คำว่าอ้างยี่ซ่องโจรนี่มันค่อนข้างจะน่ากลัวนะ

โทษเนี่ยมันก็มีอยู่นะฮะทั้งห้าปีทั้งเจ็ดปี
ทีนี้ถามว่ารองสันทนะอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร
ถ้าวันนั้นเนี่ยแกไม่ออกมานะฮะแกไม่ออกมาตำรวจเขาไปจับเรื่องครีมไม่ใช่เหรอ ตอนนั่นน่ะสิ
นี้กลายเป็นครีมเงียบเลย คือหลายคนมองว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเป็นประเด็นขัดแย้งกับตำรวจ
ก่อนหน้านี้ที่มีมาอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะคนเขาก็เอาพูดง่ายๆคนเขาเมาส์กันนะคุณชูวิทย์
คุณรู้ไหมไฮไลท์อยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะพูดในเบรกถัดไป ที่ไหนคะ
พลาดไปหนึ่งก้าว ก้าวเดียวฮะแกพลาดไปก้าวเดียวถ้าก้าวนั้นไม่มีเนี่ยก็ไม่มีวันนี้ ก้าวเดียวเท่านั้น
หน้า
คุณมิ้น เมื่อกี้ผมถามคุณว่า ค่ะ

คุณรอดูแล้วกันอันแรกเนี่ยเข้าไปโวย

โวยพลตำรวจตรีนราเดช

ดูภาพแล้วแกเป็นคนที่

ยืนฟังแกแล้วก็ระดับนายพลนะ
ยืนยอมยืนฟังแล้วก็ชี้แจง

มีความลักษณะเห็นว่าสันทนะนี่

ไล่เจ้า หน้าที่ ที่มาตั้งศูนย์เออไล่อีกนะ
ที่นี่ทำไมออกไปซึ่งถามจริงจริงเนี่ย

เพราะว่านั่นมันเป็นที่ เอกชนอย่างที่แก พูดจริงๆ นะ ก็เป็น ตำรวจเหมือน กัน เอ อ

ที่สามแกก็ยังออกมาอีก

จำได้ไหมครับคือมันเป็นเรื่องครีมอยู่ใช่
ตอนนั้นมันยังไม่ได้เป็นเรื่องอื่นเลย

ที่สำคัญพลาดหนักเลยเนี่ย

นั่นเก้านั้นใช่ไหม คะ เก้า นั้นครับเก้านั้น

คุณอย่าลืมนะครับในสังคมไทยเนี่ย
มันมีคำว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่

เขาไม่รู้หรอกครับว่าคุณโทรต่อหน้าผู้สื่อข่าว

พูดเรื่องตำแหน่งขึ้นมา เออนะเรื่องมันโอ้โห

ถ้ามันไม่เป็นจริงการที่คุณไปโทร

มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ
คนก็ทำกันอย่างนี้หรือเปล่า เอา เออ

ทางด้านนักเลงเขาก็ไม่ทำกัน

เพราะว่า ไม่รู้นี่คุณโทรไปต่อหน้าผู้สื่อข่าว อ๋อ

เป็นเรื่องปกติครับคุณจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ
คุณจำชื่อนี้ได้ไหม ผู้พันตึง

ผู้พันตึงก็ลักษณะทำนองเดียวกัน
แกเป็นพันตรวจโทในสมัยนั้น ค่ะ

จับแกก็โอ้ยผู้พันตึงผมเป็นทหารนะจับผมได้ไงนะจนป่านนี้แกยังไม่ได้ออกจากคุกเลย
คือพอเรื่องนี้ถูกเพ่งเล็ง
เป้าจากครีมมันเป็นใคร เป็นตัวเขาเลย

เป็นตัวเขาเลยนะฮะเป็นตัวเขาเลยทีนี้ปรากฏว่าเรื่องมันอย่างที่บอกครับ
ไม่จบเพราะว่ามันมีผู้ร้องเพิ่มนะฮะท่านวีรชัยบอกว่ามีผู้ร้องเพิ่มมาอีก
คือมันมากันเรื่อยมากันเรื่อยเที่ยวนี้แหละครับเมื่อเป็นคดีที่มีจำนวนคนมากขึ้น
เที่ยวนี้มันไม่ใช่คดีพกปืนไปขู่ใครมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว
เมื่อเป็นคดีเพิ่มขึ้นมันก็มีต่างกรรมต่างวาระกันเพิ่มขึ้น
พอเพิ่มมากขึ้นเข้าไปเนี่ย ทีนี้เรามาดูตรงนี้
ที่เขาบอกว่าไอ้ตัวที่มีปัญหาเนี่ยที่คุณสันทนาแกบอกว่า
นี่มันเป็นค่าบริหารการจัดการตลาดคือค่าเก็บขยะค่ายามค่าอะไร
เขาเต็มใจจ่าย ใช่เขาใช้คำนี้
ถูกไหมครับคนที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาเต็มใจจะจ่ายให้
แกถึงขนาดว่าเอาใบเรียกเก็บมาเขียนด้วยด้วยนะ ออกใบเสร็จให้
เขียนไว้ว่าเต็มใจจะชำระอะไรต่างเหล่านั้น
ทีนี้ทางตำรวจเขาบอกเขาไม่ได้เห็นอย่างนั้น
เขาบอกว่า มีผู้ เสียหายก็คือเข้าข่ายกันโชคทรัพย์เรียกค่าคุ้มครอง
ตรงนี้แหละครับที่เรียกค่าคุ้มครองเนี่ยหมายความว่าถ้าไม่จ่าย
ถ้าไม่จ่าย คือการกันโชคทรัพย์เนี่ยมีสองแบบ อา
คุณท่านผู้ชมครับคุณมินครับ ใช้อาวุธ ชักปืนขึ้นมา
ชักมีดขึ้นมาขู่นะจะจ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวเสียบเลย
อันนี้ขู่กันโชค อันนี้คือกันโชคทรัพย์ อ่า
แต่ใช้อาวุธอันนี้โทษหนัก หกเดือนถึงเจ็ดปี หนักกว่า ค่ะ
แต่มันมีการโชคโดยใช้วาจามึงรู้ไหมกูเป็นใคร นะอา
เองจะจ่ายไม่จ่ายอันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ
ไม่ได้หมายถึงว่าคุณสันทนะกระทำแบบผมนะ
ลักษณะที่การกันโชคด้วยวาจา ไม่ได้ใช้อาวุธทำได้ไหม ค่ะ
ทำได้ครับอันนั้นก็เข้าข่ายกันโชคทรัพย์เหมือนกัน
ถ้าใช้อาวุธก็เป็นการชิงทรัพย์ถ้าใช้อาวุธมากกว่าสามคน
ก็กลายเป็นป้นทรัพย์ดังนั้นการกันโชคทรัพย์เนี่ย
คือการใช้วาจาด้วยเท่านั้นนะฮะสามารถใช้ได้ด้วยวาจาข่มขู่จะให้จ่าย อื
ทางตำรวจเนี่ยเขาว่าอย่างนั้น เขาบอกว่าผู้เสียหายเนี่ย
บอกกับเขาเป็นร้อยเลยว่าเ ขาไม่ได้เต็มใจจะจ่าย แต่เขาต้องจ่าย อ่า อ่า
และผลของการออกหมายจับคุณสันทนะก็กลายเป็นว่า
เมื่อมีคดีก็ยังมีคนอื่นร่วมด้วยเขาบอกว่ามีตั้งสิบเอ็ดคน ใช่ค่ะ
คุณสันทนะก็กลายเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดนะฮะเรื่องนี้ ดูให้ดีนะฮะ
แกบอกแกจะฟ้องกลับ ใช่บอกว่าจะฟ้องกลับทั้งตำรวจ
จะฟ้องกลับทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่มา เขาเรียกเดนรกเลยนะ
ทั้งแปดคนเนี่ยที่เป็นพยานเนี่ยแต่เอาละสไตล์แกคือ
ทางตำรวจเนี่ยแน่นอนครับต้องนิ่งวันนี้เนี่ยมีมอบหมายให้อีกท่านหนึ่ง
คือพลตำรวจเอกรุ่งโรธ แสงคล้ามนะฮะ แสงคล้าม
คือฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งตำรวจแต่ถามว่าฝั่งตำรวจเนี่ย
คุณดูแล้วกันว่าใครจะมีน้ำยามากกว่า
ตกลงภาพรวมของคดีนี้เนี่ยคุณชูวิทย์

คุณชุวิตมองว่าตำรวจที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งใหญ่หน้าที่ใหญ่

กันแกล้งอดีตนายตำรวจที่มีอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้ไหม?
ก็อย่างที่ผมบอกแล้วครับวันนั้นถ้าไม่พลาด
ถ้าแกไม่ออกมาเรื่องก็เป็นแค่ครีม
ครีมที่ผิดที่ไม่มีออยไม่มีการจดแจ้ง
แต่พอแกออกมาเนี่ยภาพมันอาจขยายใหญ่ขึ้นกลายเป็นเรื่องตลาด
ตลาดผิดตลาดลุกล้ำตลาดต่อเติมตลาดดัดแปลง

เมื่อยังไม่จบอีกมันกลายเป็นผลประโยชน์ นะฮะ ค่ะ

พอมาถึงครีมก็ขยายไปเรื่องของตลาด
ตลาดผิดตลาดมีการลุกล้ำคลองเปรมประชากร

ต่อไปมันกลายเป็นผลประโยชน์ของตลาด
และต่อไปมันเป็นค่าคุ้มครอง
ถามว่าอย่างนี้เป็นการกันแกล้งไหม
ผมก็บอกว่ามันเป็นไปตามกฎหมายเหมือนกัน

ผู้ที่ถือก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้
เพราะว่าเรื่องพวกนี้ถ้าพูดจริง
ถ้ามีผู้เสียหายจริงมีผู้ร้องทุกข์หรือไม่ไง
ตำรวจเห็นว่ามีการเรียกเงินถ้าไม่จ่าย
โดนกรีดรถ ไม่ให้เปิดแผง
ถ้าไม่จ่ายไม่ได้เปิด
และมีผู้เสียหายมาร้องเพิ่มขึ้นเรื่อยอย่างนี้
คุณจะอยู่ในภาวะตรงไหนแล้วก็
เมื่อคุณสันทนะแกไม่ยอมหยุด
ถ้าแกยอมหยุดแกยอมนิ่งเฉย
แต่แกก็ยังไม่ยอมหยุดแกไม่ยอมนิ่งเฉย
ในขณะที่แกก็ลุกขึ้นไป
ตรงนี้เนี่ยผมเคยอยู่ในสถานะของคุณสันทนะ
แต่ว่าวิธีการสู้เนี่ย
เป็นผมผมก็คงไม่ทำแบบแกผมจะทำแบบไหนรู้ไหม
ไหนคะ ผมจะลุกแล้วผมก็จะถอย
พื้นที่ถอยนี่แหละครับพื้นที่สำคัญ
พื้นที่ถอยเพื่อจะให้คนที่อยู่ในฝั่งตรงข้าม
ก็คือทางตำรวจเนี่ยมีสถานที่ยืนและสถานที่พูด

ผมไม่เอาเฉพาะเรื่องไปแจ้งพบอาจ
จ้งนายก ตกลงแล้วประเด็นเรื่องนี้มันจะมีจริงไหมคุณชูวิทย์
นั่นน่ะสิแกก็มาวันหนึ่งแกก็บอกหลักฐานแกเผาทิ้งไปแล้ว

คือลักษณะอย่างนี้สังคมก็เลยตั้งคำถามว่า
นี่มันของจริงหรือมันของปลอมกันแน่ครับ
คือถ้าประเด็นกลยุทธ์แบบนี้ก็ฟังจากคุณชุวิตบอกคือ
ลุกแล้วก็ต้องถอยให้เป็น ด้วยและที่สำคัญก็คืออืม
ตอนนี้สิ่งที่ประชาชนจับตารอดูอยู่ก็คือว่า
หลักฐานที่พันตำรวจเอกที่พันตำรวจโทสันทนะพูดออก มาเนี่ยอืม

ถ้าเขามีอยู่จริงมันจะเป็นโอกาส

จะมีเก็บเอาไว้อีกเป็นสำเนา
ถ้ามันมีอยู่จริงมันถือเป็นโอกาสในการสู้ของเขาได้ไหมคะ?

ถ้าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่มีพื้นที่แล้ว

ตำรวจก็ต้องมีผู้เสียหายมีพยาน
มีหลักฐานมาแล้วดำเนินคดีอย่างเต็มที่

แต่ว่าสิ่งสำคัญคือสู้ได้สู้ด้วยกฎหมาย

หาจังหวะเวลาดีๆว่าตรงไหนควรอยู่ตรงไหนควรถอย

เราเจอกันพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นเหมือนเดิมนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป